ยังคงอยู่ที่เรื่องราวความรุนแรงที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

เวลาที่เราไปใช้บริการสถานีบริการน้ำมัน
เอาง่ายไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม
จะเห็นป้ายที่เขาประกาศเตือนก็เตือนอย่างชัดเจน
ดับเครื่องยนต์ให้งดใช้โทรศัพท์มือถือ
สูบบุหรี่หรือว่าทำให้เกิดประกายไฟ
สิ่งต่างเหล่านี้เราในฐานะที่เป็นผู้ใช้บริการ

แต่กรณีที่เกิดขึ้นก็คือเป็นนุ่มเลือดร้อน
เมื่อไปเติมน้ำมันแต่ว่าไม่ดับเครื่องยนต์
พอพนักงานเตือนให้ดับก็เกิดการชกต่อยกัน
จนตอนนี้คุณผู้ชมก็เป็นคลิปเผยแพร่ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
ล่าสุดค่ะทางตำรวจท่าชัดชัยจังหวัดภูเก็ต
ก็ได้มีการเปรียบเทียบปรับหนุ่มเลือดร้อนรายนี้แล้วนะคะ
จากเหตุการณ์ผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่านภัสจันทรพสุ
โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถเก๋งลงไปทำร้ายพนักงานปั๊มน้ำมัน

เพราะว่าไม่พอใจค่ะที่ถูกบอกว่าให้ดับเครื่องยนต์

ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์คลิปนี้ล่ะค่ะ
เป็นจำนวนมากในโลกโซเชียลมีเดีย

ซึ่งช่วงเช้าวานนี้นะคะ
คนที่ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าสิริขวัญมงคล
ก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

โดยบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ต้องขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ขอโทษน้องเขาด้วยนะคะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดจากตัวเองไม่ได้ยิน

ในคืนที่เกิดเหตุก็ได้เข้าพบกับตำรวจ
พร้อมทั้งได้ขอโทษน้องต่อหน้าเจ้าหน้าที่แล้วด้วย
ซึ่งล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานเพิ่มเติมนะคะ
ว่านายปริวัติพลสมัครอายุ ยี่สิบเก้า ปี
รวมถึงนายอุสมาน สตาปอ พนักงานเติมน้ำมัน
ที่ถูกนายปริวัติใช้เท้าถีบ
ล่าสุดก็ได้เข้าพบตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรท่าชัดชัยแล้วนะคะ
เพื่อที่จะบันทึกเจรจาตกลงทางคดี
คู่กรณีก็เจรจาตกลงกันก็คือฝ่ายผู้เสียหายเนี่ย
เรียกค่ารักษาพยาบาลเป็นเงิน สามร้อย บาท
แล้วก็ขอค่าทำขวัญเป็นเงิน สามพัน บาท
รวมแล้ว สามพันสามร้อย บาทนะคะ
ส่วนเรื่องคดีก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่
และผู้เสียหายก็ยอมให้เปรียบเทียบปรับในชั้นสอบสวน
ก็เลยเปรียบเทียบปรับผู้ที่ก่อเหตุค่ะ
เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ